คุณผู้ชมเดี๋ยวเราต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างนะคะ
พาไปดูศัพท์วัยรุ่นกันนิดนึงละกันคำว่า

ไอซ์พาริสละกันคุณผู้ชมหนุ่มคนนี้บอกเลยว่าหล่อจนใจเจ็บให้ไปเลย
โดยเฉพาะรูปในสระว่ายน้ำ
เขาโพสต์รูปในสระว่ายน้ำเนี่ยคุณผู้ชมค่ะไม่นานมานี้นี่นี่นี่
รูปนี้เลยแล้วเขาบอกด้วยนะว่าเขาเที่ยวทิพย์แหมเห็นแล้วก็ฟินที่สุดเลยค่ะ
อยากบอกว่าหนุ่มไอซ์เนี่ยนะว่าอนุญาตให้เที่ยวทิพย์แบบนี้ทุกวันเลยนะ
โชว์หัวไหล่นิดหน่อยโชว์กล้ามหน้าอกนิดหน่อยแบบนี้โอ้ให้เที่ยวทุกวันเลยจ้ะเที่ยวทิพย์เนี่ย
ถ่ายรูปนะจะปั้นหน้าเข้มหล่อครึมแบบนี้
หรือว่าจะยิ้มหวานๆแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ ก็ได้หมดนะสาวๆบอกได้หมดเลยจ้ะพี่จ๋า
สาวเนี่ยละลายไปเลยนะคะจะว่าไปนะไอซ์เนี่ยเขาก็หล่อเหมือนดาราวัยรุ่นทางฝั่งฮอลลีวูด
ฮอลลีวูดอยู่เหมือนกันนะ นะเพราะว่าเขามีความเป็นลูกครึ่งแบบ แบบนี้ใจสาว ใช่ นิด
แล้วก็หุ่นดี ค่ะน่ารักดีขึ้นแท่นสามีแห่งชาติไปเลยจ้ะสบาย ใช่
ต่ออีกคนนึงนะคะคุณก๊อตอิทธิพัฒน์นั่นเองค่ะคนนี้โอ้โหสูงยาวเขาดี
นี่ ขับรถเสยผมยังหล่อหล่อจนเจ็บใจแล้วก็ใจเจ็บมากที่เขามีแฟนแล้ว เสยหนึ่งที
แต่ไม่เป็นไรค่ะ หล่อโอปป้ามากนะคะ สูงโปร่งหล่อตี๋มีกล้ามโต โอ้โห ซิกแพคก็มา
รอยสักก็มีมุมไหนก็ดีโอ้โหคุณผู้ชมอย่าให้พูดเยอะไปดูภาพดีกว่า
ความฟินมันเป๊ะขนาดไหนโอ้ใจเจ้มันเจ็บมากจัดไป จ้า โอ้โฮ My green tea in the morning, be my, my sugar honey. You're just so great. I wonder, girl, I wonder why you love me. It's so lovely, can't complain. One day I'll give you my name if you โอ้ยเข้าใจแล้วว่าหล่อจนใจ
ค่ะแล้วคนนี้เขาเป็นเจ้าพ่อคอนเทนต์โพสต์ออกกำลังกายแต่ละทีโอ้ยใจแม่สั่นไปหมดเลยจ้า
เสน่ห์ของหนุ่มแบงค์เนี่ยไม่ได้อยู่ที่หุ่นแน่นอย่างเดียวนะคุณความหล่อแบบใสแล้วก็รอยยิ้มอย่างนี้